ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นอุบัติเหตุบนท้องถนนนะคะที่กาญจนบุรีค่ะ
มีนักดับเพลิงเป็นถึงระดับครูสอนดับเพลิงเลยนะคะ
ขับรถเก๋งอยู่บนท้องถนนตามปกติมาตามเลนปกติของเขา

จะเห็นรถกระบะคันหนึ่งขับสวนเลนมาย้อนสอนมาค่ะ
แล้วพุ่งไปชนรถเก๋งของนักดับเพลิงที่เป็นครูสอนดับเพลิง
เฮ้ย นี่ย้อนย้อนเลนขนาดนี้
ย้อนสอนแบบนี้กล้าย้อนได้ยังไง
นี่นะคะเดี๋ยวลองดูนี่จังหวะชนเต็มเต็มเลยค่ะ

แล้วทำไมรถกระบะคันนี้ถึงกล้าย้อนสอนมาระยะทางไกลขนาดเนี้ย เออ

ครับแล้วกลายเป็นว่าครูสอนดับเพลิงท่านเนี้ยเสียชีวิต
ทั้งทั้งที่ขับมาตามเลนของตัวเองปกติแล้วก็ไม่ได้ขับเร็วนะคะ
ดูสิดูสิ่งที่เกิดขึ้น ครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะก็ตามภาพเนี่ย
มันจะเป็นถนนที่มุ่งหน้าไปทางแยกท่าน้ำตื้นนะคะ
พอไปถึงจุดกลับรถกระบะคันนี้คือย้อนสอนแล้วอยู่แบบ
เลนที่ขับมาเร็วเลยย้อนสอนไปตั้งสองร้อยกว่าเมตรนะคะ
แล้วกล้องตัวนี้จะเห็นชัดจังหวะที่ชน
ชนแบบประสานงาเต็มเต็ม โอ้โห
นายภัยทูลรอดภัยอายุสี่สิบห้าปี
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงเทศบาลเมืองปากแพรก

ตอนแรกคือบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ติดอยู่ในรถ
ต้องใช้คำว่าติดอยู่ในซากรถเพราะว่าโดนชนยับเลย สุดท้ายรีบนำส่งโรงพยาบาลแต่เสียชีวิตระหว่างนำส่งโรงพยาบาล แต่ คนขับกระบะอะค่ะ ที่ย้อนสอนมาที่เป็นคนผิดอะค่ะ อืม ครับ
เจ็บนิดเดียว เจ็บนิดหน่อย นี่
แล้วเนี่ยคนนี้ค่ะคนขับกระบะ
เขายอมรับว่าตั้งใจขับรถย้อนสอน

ตั้งใจขับรถย้อนสอนจะไปเข้าซอยโรงแรมบ้านสวนฝน
ห่างจากจุดกลับรถเกือบห้าร้อยเมตร
ย้อนสอนตั้งใจจะย้อนสอนไปห้าร้อยเมตร
แต่มาสองร้อยเมตรมาชนกับรถของนักดับเพลิงซะก่อน
คือคุณไม่ไปยูทงยูเทิร์นคุณกะย้อนสอนห้าร้อยเมตรอย่างนี้เหรอ?
ยอมรับว่าตั้งใจเลยว่าจะย้อนสอน
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนสายกาญจนบุรีไซโยกนะคะ
หน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลแก่งเซียนอำเภอเมืองกาญจนบุรี
เมื่อวานนี้แปดนาฬิกาสิบนาทีคลิปนี้แชร์อยู่ในโลกโซเชียล ครับ
ก็ไม่ต้องเดานะคะว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
คนก็ต่อว่ารถกระบะคันนี้เยอะมาก
แล้วก็ต้องแสดงความเสียใจ
ไว้อาลัยกับการจักรไปของคุณภัยทูลด้วยนะคะ
เพราะว่าเป็นคนที่ต้องบอกว่าเป็นบุคลากรที่มีคุณภาพของในพื้นที่
เขาเรียกกันว่าครูเป็นครูสอนดับเพลิง
คือเป็นนักดับเพลิงก็ทำงานจิตอาสาอยู่แล้ว
แล้วก็เป็นคนที่โอ้โหคนใกล้ชิดรักมาก
กลายเป็นว่าต้องมาเสียชีวิตกับเหตุการณ์ที่คนประมาทขับรถย้อนสอนนะคะ
ครอบครัวของผู้เสียชีวิตเสียใจมากนะคะ
เพราะว่าคุณครูท่านเป็นเสาหลักของครอบครัว
คนในครอบครัวเห็นคลิปแล้วมันยิ่งสะเทือนใจ
อยากจะถามกลับคนขับรถกระบะหลายอย่างมากเลย
สำหรับพฤติกรรมการขับรถของคนขับรถกระบะคันนี้
ลูกสาวคนโตของผู้เสียชีวิตค่ะ

และเรื่องที่เกิดขึ้นมันกระทันหันเกินไปจนรับไม่ได้จริงๆ คนนะคะขับรถมีสติอยู่แล้วรู้อยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำอะผลมันจะเป็น ตอนนี้รู้สึกเสียใจมากค่ะแล้วก็แบบมันยากที่จะทำใจมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่แบบไม่ได้ตั้ง
ตัวเลยไม่ได้เตรียมใจไม่ได้พูดไม่ได้ลา ค่ะคือแบบ มันเกิดขึ้นเร็วมากคือแบบ ทำใจไม่ได้ค่ะ โกรธมากค่ะแบบโกรธมากทำไมถึงแบบถึงขับรถแบบนั้น
ใช่ค่ะคือมันไม่ควรไม่ควรเลยที่จะแบบขับรถแบบนั้นเลนส์นั้นอย่างนี้ค่ะ
คือแบบมันคือไม่รู้ว่าเขาคิดอะไร
ทำไมถึงแบบขับรถแบบนั้นย้อนเลนแบบนั้น
ใช่ค่ะเพราะว่ายังไงถึงไม่ใช่ถึงไม่เกิดกับพ่อหนู
มันก็ต้องเกิดกับรถคันอื่นหรือคนอื่นอยู่แล้ว
ใช่ค่ะคือแบบเขาทำแบบนั้นเขารู้อยู่แล้วมันต้องมีผลเสียค่ะ
คือแบบทำไมเขาถึงทำแบบนั้นค่ะ
พ่อจะเป็นคนที่แบบล่าเริงค่ะ
แล้วก็คือแบบชอบแกล้งเพื่อนร่วมงาน
คือเป็นคนที่แบบสำหรับหนูคือพ่อคือฮีโร่ของหนูเลย
ใช่ค่ะเป็นแรงบันดาลใจหลายอย่าง
ให้กับครอบครัวเพื่อนร่วมงานอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่นะคะลูกสาวของผู้เสียชีวิต
กับหลายคำถามที่อยากจะถามไปที่คนขับรถกระบะคันนี้
ลูกสาวบอกว่าวันเกิดเหตุฝนตกตั้งแต่เช้ามืด
พ่อขับรถไปส่งเธอกับน้องชายวัยสิบขวบที่โรงเรียน
แล้วก็จะขับเลยไปส่งเธอที่โรงงาน
แต่เหตุการณ์มันเกิดขึ้นขากลับ
ตอนพ่อกำลังจะไปทำงานค่ะ
นักข่าวก็ถามนะคะว่าจนถึงตอนนี้
คู่กรณีก็คือคนขับรถกระบะ
ติดต่อพูดคุยกับทางครอบครัวของผู้สูญเสียหรือยัง
ลูกสาวบอกว่าตอนนี้ครอบครัวยังไม่ได้คุยกับคนขับรถกระบะนะคะ
คนขับรถกระบะก็คือภาพขวามือนะคะ

ยังไม่พร้อมที่จะคุยจริง
หัวหน้าฝ่ายปกครองเทศบาลเมืองปากแพรก
ซึ่งเป็นหัวหน้างานของคุณภัยทูลผู้เสียชีวิตนะคะ คือ น้อง

บอกเลยว่านี่คือศูนย์เสียบุคลากรที่มีความรู้ความสามารถ
ในการปฏิบัติหน้าที่ด้านการบรรเทาสาธารณภัยของจังหวัดไปเลยนะคะ
คุณภัยทูลคือเป็นบุคลากรฝีมือดีของเทศบาล
เป็นครูสอนดับเพลิงชั้นดี
เจ้าหน้าที่ดับเพลิงทุกคนในจังหวัดกาญจนบุรี
ผ่านการฝึกจากครูภัยทูลมาหมดแล้วค่ะ
อยากถามคนขับกระบะเหมือนกัน

ทั้งที่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นสำนักงานขนส่งจังหวัดนะคะ
คุณกล้าขับแบบนั้นแล้วกล้าบอกว่าตั้งใจขับย้อนสอนห้าร้อยเมตรนะคะ

เป็นคนที่คู่กายผมตลอดเวลาในการทำงานทุกครั้ง
เราเคยเกือบตายมาด้วยกันหลายครั้งในการผจญเพลิงด้วยกัน
ฉะนั้นผมมีความผูกพันกับน้องเขามาก
แล้วก็มีความรู้สึกว่ามันใจหาย
แล้วก็เป็นความกระทันหันอย่างรุนแรงสำหรับผม
ที่ผมรับไม่ได้ นะครับ

คุณผู้ชมคะทีมข่าวของเราลง พื้นที่มี คนที่เห็นเหตุการณ์ด้วยนะคะน้องก็เป็นมือขวาผมเป็น
เขาบอกว่าตอนชนเนี่ยเสียงดังมากค่ะ
ฟังคนที่เห็นเหตุการณ์เล่าให้ฟังนิดนึงนะคะ
ก็จะได้ยินเสียงตึ้มตึ้มเดียวเลย

รถเขาก็แทกด้วย คนคนที่ชนนะพี่ แล้วก็ไปมองมองเข้าไปในรถรถรถเก่งที่โดนชนนะเขานิ่งเลย ส่วนเรื่องทางคดีนะคะ

กล้องวงจรปิดภาพมันชัดมากว่ากระบะขับย้อนสอนจริง
ส่วนรถยนต์วิ่งมาตามเส้นทางปกติจนไปชนประสานงากัน
มันชัดมากว่าคนขับกระบะมีความผิดแน่นอน
เป็นเรื่องของความประมาททำให้เกิดความเสียหายต่อทรัพย
ทำให้ผู้อื่นเสียชีวิตก็ต้องแจ้งข้อหา
ดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมาย
ส่วนการประกอบพิธีทางศาสนาให้กับคุณภัยทูลผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ
จัดที่วัดเทวสังคารามพระอารามหลวงที่อำเภอเมืองกาญจนบุรี
ค่ะ ครับ คือมันเป็นเหตุการณ์ที่คุณไม่มีข้ออ้าง
ไม่มีอะไรจะต้องมาปฏิเสธเลยถ้าเกิดสังคมจะต่อว่าคุณ
ถูกต้องค่ะสำหรับข้อหาที่ถูกดำเนินคดี
ยังไม่รู้ว่ามันจะคุ้มกับความสูญเสียของคนในครอบครัว
และบุคลากรฝีมือดีแบบนี้ไปเลยหรือเปล่า